คุณผู้ชมคะนับถอยหลังนะคะทวงคืนความยุติธรรมค่ะ
ตุลาคมนี้สารมีการนัดฟังคำพิพากษาในคดีน้องชมพู่
ว่าใครกันแน่ที่ฆ่าน้องชมพู่
เราต้องนับถอยหลังแบบนี้นับถอยหลังใครฆ่าชมพู่
ใช่ค่ะ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเกาะติดเรื่องนี้กันค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้เราพาไปดูความเคลื่อนไหวนะคะ
ที่บ้านของลุงพลป้าแตนค่ะ วันนี้ลุงพลป้าแตนนะคะทำกิจกรรมอะไรบ้าง ซึ่ง
อะเลย ยูทูบเบอร์เยอะมาก แล้ววันนี้ก็นุ่งขาวห่มขาวเข้ากับช่วงเทศกาลออกพรรษาด้วยนะคะ
คือลุงพลแล้วก็ป้าแตนค่ะเป็นจำเลยของคดีน้องชมพู่
ตอนนี้นะคะนับถอยหลังไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมก็เหลืออีก สอง วัน
ในการอ่านคำพิพากษาของศาลนะคะ
วันนี้ลุงพลป้าแตนมีการเดินทางไปทำบุญที่วัดดอนสวรรค์
อำเภอวานอนนิวาสสกลนครค่ะสวมชุดขาวนะคะ
แล้วก็ทันทีที่ไปถึงวัดเนี่ยนะคะ
ลุงพลกับป้าแตนก็มีการเดินเข้าศาลาแล้วก็นั่งแถวหน้าสุดนี่เลยค่ะ
ร่วมทำวัดเช้าสวดมนต์รับศิลพรต่าง
มีการถวายพระตาหารปัจจัยต่าง
แล้วก็ฟังธรรมเทศนาของพระนะคะ
และที่สำคัญค่ะลุงพลกับป้าแตนเองก็ได้มีการยกมือไหว้
แล้วก็รับฟังธรรมต่างของเนี่ยค่ะทำบุญตักบาท
รับฟังคำต่างๆคำสอนของพระพุทธศาสนา
มีการอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร
ซึ่งลุงพลกล่าวว่าขอบคุณทุกคนนะคะ
ที่วันนี้เดินทางมาทำบุญในวันออกพรรษาร่วมกับลุงพลด้วย

ลุงพลบอกด้วยนะคะว่าดีใจแล้วก็ยินดีมาก
ที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานบุญที่วัดแห่งนี้
ขณะเดียวกันนะคะขอบคุณชาวบ้านทุกคนค่ะ

และวันนี้ลุงพลกับป้าแตนก็ยืนยันด้วยว่า
หากชาวบ้านบ้านจำปาดงขาดเหลือสิ่งใด

แล้วก็ป้าแตนไปร่วมทำบุญที่ไหนยังไงขาดอะไรให้บอกได้พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของงานบุญด้วยค่ะ ลุงพลก็ในฐานะนะครับชาวบ้านคนหนึ่งนะครับที่ เข้ามา
นะครับ ขออาศัยเป็นลูกบ้านนะครับของบ้านจำปาดงเหนือหมู่
นะครับ ซึ่งก็ได้รับการตอบรับและก็ยินดีกับชาวบ้านนะครับ
ก็เป็นเอกฉันที่เราได้มาอยู่ด้วยกันนะครับ
ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับลุงพลป้าแตน
แล้วก็นี่ทำบุญตอนเช้าแล้วใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวว่าช่วงบ่ายเขาจะมีการรำนะ
ค่ะ ครับ เป็นการรำบูชาพญานาคเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับลุงพล
ก่อนที่จะมีการตัดสินคดีน้องชมพู่
ที่จะถึงในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ
การรำต่อหน้าปู่ปาริจิตพญานาคที่ลุงพลเขาก็นับถือ